ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้มาแล้วคุณผู้ชมค่ะกรณีที่ลูกจ้างชื่อน้องหมิว
อันนี้เป็นนามสมมุติที่เราพูดถึงในข่าวที่มีก่อนหน้านี้ว่าถูกนายจ้างทำร้าย
แล้วนายจ้างเองก็ออกมาให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งบอกว่าหมิวเองนี่แหละนะคะที่ติดยาเสพติด
แล้วก็มีแฟนติดผู้ชายด้วยนะคะมีความจริงสองด้านที่เรารอกันอยู่
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีการนำเอาเส้นผมของฝั่งลูกจ้างคือน้องหมิวเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติด
เพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าจริงอย่างที่นายจ้างพูดหรือเปล่า

ก็ปรากฏว่าคุณเอกพบเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดเอาเส้นผมไปส่งตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
บทสรุปเดี๋ยวขออนุญาตไล่เป็นข้อเลยแล้วกัน

กลุ่มตรวจพิสูจน์ทางเคมีสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยค่ะ
สรุปว่าจากการตรวจสอบเส้นผม
ระบุได้ว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่พบสารเสพติดหรือสารแปลกปลอมค่ะ
ไม่มีนะคะไม่มีสารเสพติดไม่มีสารแปลกปลอม
ข้อต่อมาอาการทางจิตเวทมีอาการทางจิตเวทหรือเปล่า
พันธุ์ตำรวจโทเชนกาญจนปัตรรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่า
เชี่ยวชาญด้านจิตเวทประเมินอาการเบื้องต้นของน้องหมิว
พบว่าภาวะซึมเศร้าหรือแนวโน้มการฆ่าตัวตายอยู่ในระดับน้อย
ส่วนระดับความเครียดอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถือว่า
อยู่ในระดับคนปกติทั่วไป
เพราะฉะนั้นพอผลออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
คุณเอกพบบอกว่าหลักฐานทุกอย่างมันชัดแล้ว
ว่าน้องหมิวบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นอย่างที่นายจ้างพูดเลย
กล่าวหานะคะหลังจากนี้ก็จะเดินหน้า
ดำเนินคดีนายจ้างตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
ทางฝั่งน้องหมิวเนี่ยหลังจากที่ผลตรวจออกมาเป็นแบบนี้
ก็บอกตอนนี้สบายใจขึ้นมากได้รับความยุติธรรมคืนมา
ตัวในจ้างเนี่ยพยายามติดต่อเพื่อขอไกล่เกลี่ยและไม่ให้เอาความ
แต่เธอบอกมาพูดอะไรตอนนี้มันสายไปแล้ว
ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ
นี่แหละค่ะก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปหลังจากนี้นะคะ
เพราะว่าถ้าฟังเรื่องราวจากในฝั่งของน้องหมิว
เธอก็ถูกนายจ้างเรียกว่าทารุณกรรมเลยล่ะ
บังคับให้วีดีโอคอลแล้วทำร้ายตัวเองนะคะต่างนานาสาหัส
เนี่ยค่ะ โอ้โฮ ครับอ่านไปยังรู้สึกเห็นใจรู้สึกแบบหวาดเสียวเลยนะ นะฮะ อืม ค่ะ